เอาละมาในแวดวงของโทรทัศน์ดิจิทัลกัน บ้างนะครับ ครับ
มีเราทราบกันไปแล้วว่า สอง ธันวาคม การเรียงช่องใหม่ หนึ่งถึงสามสิบหก

แล้วก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยจะได้ทำได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องพูดว่า สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี และหรือ สี่สิบสองหรือสาม อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนสับสนนะครับ ทั้ง ยี่สิบสอง ช่องใหม่ใน ยี่สิบสี่ ใน ยี่สิบสี่ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาตัดสินใจนะครับว่าในปีหน้านี้เนี่ยจะเลิกใช้การวัดเรตติ้งหรือการสำรวจอืมครับอืม อา
ผู้ให้บริการข้อมูลวัดเรตติ้งก็ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจอยู่อย่างต่อเนื่องฮะ
แม้ว่าทีวีดิจิทัล ยี่สิบสอง ช่อง ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าเนี่ย
จะหันไปใช้ข้อมูลวัดเรตติ้งระบบใหม่
กับบริษัทกันตามีเดียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกแพลตฟอร์มฮะ

สมาคมวิจัยเพื่อพัฒนาสื่อประเทศไทย
ซึ่งมีสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
จะเซ็นสัญญากับบริษัทกันตามีเดีย
เพื่อดำเนินการวิจัยวัดค่าความนิยม
หรือที่เรียกว่าเรตติ้งเนี่ยแทนบริษัทนิวสันประเทศไทย
ซึ่งได้ใช้ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับ
ข้อมูลนี้จะถูกใช้อย่างเป็นทางการในต้นปี
จาก สามหมื่น กลุ่มตัวอย่างทุกแพลตฟอร์ม
ทั้งโทรทัศน์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต
ก็ยืนยันนะว่าผู้ที่เป็นสมาชิกจะได้ข้อมูลในราคาที่เหมาะสม
ฟังเสียงคุณวรรณารัตนพลกันหน่อยครับ
ซึ่งหมายความว่าถ้าหากเราซื้อข้อมูลกับ Newsan เนี่
จบปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็ไปเริ่มข้อมูลใหม่ สองพัน
ให้กับทางกันตาแค่นั้นเอง
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ที่ไม่ได้สูงนะคะ
ก็เอาง่ายๆไม่มีการจ่ายซ้ำกัน
สรุปก็คือใช้ปี หกสิบ นะฮะ ก็คือปีหน้า
ยังคงใช้อยู่เป็นปีสุดท้ายว่ากันไป

ขออภัยผู้มีสิทธิ์ในการใช้ข้อมูล
จะต้องเป็นสมาชิกสมาคมวิจัยเพื่อพัฒนาสื่อ
แล้วก็ทำสัญญากันทุกๆ ห้า ปี โดยจะเรียกเก็บเพิ่มอีกร้อย
ยี่สิบห้า สำหรับผู้ที่เข้าร่วมภายหลัง
ก็คือสมัครก่อนก็จะได้ถูกกว่านะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล ยี่สิบสอง ช่อง
จาก ยี่สิบสี่ ช่องเป็นสมาชิกทั้งหมด
ช่องที่ไม่เข้าร่วมสองช่องหลายคนสงสัยคือช่องอะไร
ก็เลขเรียงต่อกันเลยฮะช่องเจ็ดและช่องแปด
ช่อง เจ็ด นี่แน่นอนก็เป็นช่อง เจ็ด สีทีวีเพื่อคุณที่รู้จักกันดี
ของช่อง เจ็ด สูงสุดและ ช่องแปดก็ถือว่าดีพอสมควรทีเดียว ซึ่ง สองหน่วยตัวอย่าง ที่ เลือก
ขณะที่นายศิลป์ เพตารัตน์ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทธุรกิจมีเดีย
ยืนยันว่ายังเดินหน้าให้บริการข้อมูลวัดเรตติ้งต่อไป
โดยล่าสุดเนี่ยได้เพิ่มกลุ่มตัวอย่างใหม่
แล้วก็ขยายการวัดเรตติ้งไปยังสื่อวิทยุ

ซึ่งจะเริ่มให้บริการได้ในปีหน้านี้เลยนะครับ ครับ
เรื่องของการเรียงช่องกับว่าเรตติ้งมีผลกันนะ
เพราะว่าตอนนี้มีการจับตามองว่าผู้ประกอบการ
เขาจะปรับเปลี่ยนเลขช่องได้จริงตามวันที่สองธันวาคมหรือเปล่า

การเรียงช่องจะมีผลกระทบต่อเจ้าของช่อง

ก็จะมีผลต่อเรตติ้งของช่องเขา
ถ้าคุณผู้ชมอยากอ่านนะว่าเรียงช่องทีวีมาแล้ว

วันนี้เขามาเรียงช่องให้ดูบอกว่าเป็นการที่จะประเดิมทำความเข้าใจกันล่วงหน้า๑สัปดาห์
แล้วเขาวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมแต่ละช่องถึง
บางช่องอยากเรียง บางช่องไม่อยากเรียงโดยเฉพาะเคเบิลนะฮะ ครับ ค่ะ